ต่อไปนี้เป็นรักสามเศร้าจบแล้วไม่จบแค้นลูกน้องเก่าแย่งเมีย คือจริงๆเลิกกันไปแล้วนะฮะ สามีเก่าเนี่ยมาเจอสามีใหม่ซึ่งเป็นอดีตลูกน้องเนี่ยอย่างที่บอกมันเจ็บเจ็บในหัวใจ เห็นอยู่กับอดีตเมีย ที่บ้านของเขา นะฮะคุณผู้ชมครับ กโอ้ ค่ะ อืม็เข้าไป เห็นภาพบาดตาบาดใจทนไม่ไหวเอามีดแทงตายเลยครับคุณผู้ชมฮะ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับดูกล้อง
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเป็นช่วงที่เกิดเหตุ คือในภาพแม้จะไม่เห็นอะไรแต่พอจะได้ยินเสียงผู้ตายเนี่ยกับผู้ก่อเหตุเถียงกันแล้วภาพก็ตัดไปครับ เนี่ยฮะ อีกมุมหนึ่งนะครับจะเห็นรถกระบะของคนแทงนะครับที่ขับเข้าไปในบ้านแล้วก็เกิดเหตุขึ้น เป็นภาพนาทีที่ปั๊มหัวใจกู้ชีวิตนายวัฒนยูหรือว่า
ทีนะนี่ฮะนี่ฮะ นี่ครับ ปั๊มหัวใจช่วยในทีรังสุขอายุยี่สิบห้าปีชาวจังหวัดนครสวรรค์ คนนี้เป็นสามีใหม่นะนะครับที่โดนฆ่า สภาพศพของเขานอนจมกองเลือดอยู่มีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดแล้วก็ที่คอหนึ่งแผล ลำตัวด้านซ้ายอีกสี่แผลเลือดไหลท่วมเลย
ห่วงนั้นกู้ภัยครับพยายามปฐมพยาบาลยื้อชีวิตแต่ไม่เป็นผลเพราะเขาเสียเลือดมากสิ้นใจในเวลาต่อมานะฮะ
นอนตายอยู่ใกล้รถอีซูซุนะครับสี่ประตูนะครับทะเบียนกไก่ออ่างหกห้าแปดแปดพระนครศรีอยุธยา
จอดอยู่หน้าบ้านเลขที่ แปดทับสี่สามหนึ่ง หมู่บ้านพฤกษาวิว แปดสิบห้า ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา เขตบางไผ่ ขอไปครับ แขวงบางไผ่ เขตบางแค
เหตุเกิดเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองฮะ หลังเกิดเหตุตำรวจสนหลักสองประสานแพทย์เวรนะครับรีบไปตรวจสอบเก็บรายละเอียดสภาพศพแล้วก็พื้นที่โดยรอบ พบว่าหน้าบ้านมีกล้องวงจรปิดสามตัวแต่ถูกปรับหันไปทางอื่นนะจึงบันทึกรายละเอียดไว้นะฮะ แล้วก็มอบหมายให้หน่วยกู้ภัยครับส่งศพไปผ่าพิสูจน์ตามขั้นตอนของกฎหมาย พยานรายหนึ่งเล่าบอกว่า เขาเป็น
ร่วมกับนางสาวเอ๊ะอยู่กินกันมาจนมีบุตรนะครับบุตรชายอายุหกขวบ
ขณะที่ฝ่ายหญิงก็คบอยู่ คบหาอยู่กับนายวัฒนยูผู้ตาย
ปกติแล้วฝ่ายหญิงจะไปคนไปหาผู้ตายครับ ก่อนเกิดเหตุในตีเนี่ยมารับลูกชายที่บ้าน
จังหวะนั้นมาเจอว่าทันอยู่อยู่กับอดีตภรรยาพอดีเลย มีปากเสียงกันครับ
กระทั่งในตีใช้มีดจ้วงแทงวทันยูตายเลย ช่วงเวลานั้นเป็นจังหวะเดียวกับที่นางสาวเอ๊ะเนี่ย
ต้องโทรศัพท์มาหาพยานรายนี้เพื่อให้มาช่วยไก่เกลี่ยให้หน่อย
แต่พอพยานมาถึงพบว่านะครับฆ่ากันตายซะแล้ว นางสาวเอ๊ะเล่าบอกว่า
เลิกรากับนายตีไปแล้วครับนะแล้วอยู่คนเดียวส่วนลูกเนี่ยจะมาวันเสาร์
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านของเธอกับอดีตสามีนะครับที่เป็นคนก่อเหตุ
ซื้อใช้ชื่อร่วมกัน ก่อนเกิดเหตุอดีตสามีบอกจะมารับลูกนะ
เพราะไม่อยากให้ลูกอยู่กับแฟนเธอน่ะแต่พอมาถึงทะเลาะกันครับ
จนสามีเก่าจ้วงแทงสามีใหม่เสียชีวิตครับ
เขาไม่อยากให้ลูกเขาอะอยู่กับแฟนใหม่ เขาก็เลยจะมารับลูก เสร็จแล้วพอมารับลูก เขาก็มีโวยวาย อ่าฮะอ่าฮะ โวยวายแบบว่า ไม่อยากให้ลูกอยู่ พอขึ้นรถจะกลับแล้วมันก็เหยียบเหยียบรถอะเหยียบแบบเอียดเหมือนจะชนรถคันนั้น ไอ้นี่ก็เลยได้ยินเสียงเหยียบรถแล้วก็วิ่งออกมา
ไม่ได้ไม่ได้ว่าแบบว่าเป็นมีดหนูหนูติดไว้ในรถอยู่แล้ว และกล้องวงจรปิดที่มัน
หันไปทางอื่นเธอบอกมันเสียนานแล้วไม่ได้ถูกใช้
งานมาระยะหนึ่งแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับกล้องวงจรปิดหรอกนะแล้วก็มีดที่ในตีใช้ก่อเหตุเนี่ย มันเป็นมีดที่เป็นอุปกรณ์ใช้ทำงานอยู่ในรถของในตีอยู่แล้วเชื่อว่ามาจากการบันดาลโทสะของในตีมากกว่า ไทยรัฐทีวีเราส่งคุณเลิฟระวีการแก้ววิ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
เพราะว่าเพื่อนของเขาถูกตั้งข้อสังเกตในประเด็นที่ว่า อาจจะมีการไปปรับกล้องหรือเปล่าก่อนจะลงมือน่ะ นะเพื่อนคนหนึ่งยืนยันว่ากล้องอยู่แบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วส่วนตัวเชื่อว่าในตีเนี่ยเพื่อนของเขาเนี่ยไม่ได้วางแผนวางเผินอะไรมานะเพราะที่ผ่านมาก็อยู่ในสถานะแยกกันอยู่อยู่แล้วนะครับแต่ยังไปมาหาสู่ก็เรื่องลูกไง ทราบดีว่าฝ่ายหญิงคบหากับสามีใหม่นะครับถ้าจะทำคงทำนานแล้วมั้ง
หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าได้ยินเสียงรถกระบะนะครับ
เร่งเครื่องนะฮะแต่ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะกัน
ไม่มีเสียงโวยวายอะไรนะกระทั่งมารู้ว่ามีเหตุการณ์
ตอนที่ตำรวจมาแล้วเต็มซอยนี่แหละ ขณะที่สนหลักสองนะครับ
แม่แล้วก็เพื่อนของในตีนะครับมารอเยี่ยมในตี
ทุกคนยืนยันว่าในตีเนี่ยมามอบตัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ส่วนกล้องวงจรปิดที่มันตั้งข้อสังเกตว่า
เปลี่ยนมุมอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยแม่กับญาติญาติไม่เชื่อ
และยืนยันว่าตีไม่ทำแบบนั้นแน่นอน
เท่าที่ทราบจากลูกชายเนี่ยเล่าว่ามีการคุยผ่านแชทข้อความกับฝ่าย

ลูกชายจะเข้าไปทำไมไม่ห้าม
และยังเชื่อว่าสามีใหม่เนี่ยนะฮะ
คงจะยั่วยุลูกชายของแม่แน่เลย

เพื่อนหนูไม่เคย ไม่เคยเป็นคนไม่เป็นอย่างนั้นเลย เท่าที่หนูสัมผัสมา เขารักเด็กเขาใจดีกับเพื่อนเขารักเพื่อน เป็นคนแบบนั้น ไม่ไม่ไม่
ไม่อยากพูดแทนแทน อาจจะแบบว่าหนูก็คิดว่าเท่าที่ ถ้าในเมื่ออีกฝ่าย
พูดไปแล้วอะ หนูว่าเท่าที่พูดแล้วเท่าที่

หน่อยแล้วผู้ตายเขาออกมา เพื่อที่จะมาทำร้ายเพื่อนหรือเปล่าเขาก็เลยป้องกันตัว เพราะเขาวิ่งมาจะชกไงเขาเมื่อวานน่ะบอกวิ่งมาจะชก เรามีเรามีเรามีร่องรอยอยู่แล้วค่ะ
คดีนี้ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ

แต่พนักงานสอบสวนไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
จากเป็นคดีร้ายแรงจะส่งฝากขังสารอาญาธนบุรีต่อไปครับ